เอาไม้ไปฟาดหัวเด็กแค่สองขวบ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยคนต่อว่ากันเยอะมากว่าทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไง
คุณมาเป็นอาสาตำรวจในการตั้งด่านแล้วมีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ
ไปดูกันหน่อยค่ะเป็นด่านตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายนะคะ
ที่อยู่กลางซอยเขาตาโลในตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
มีผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีพร้อมด้วยภรรยาซ้อนรถจักรยานยนต์มา
แล้วมีลูกชายวัยสองขวบนั่งคล่อมหน้ารถจักรยานยนต์มาด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตรงด่านก็เรียกให้หยุดรถ แต่พ่อเด็กวนรถขับหลบหนี
ก็คือหนีด่านนั่นแหละจังหวะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่อาสาที่อยู่ริมทางเนี่ย
ก็เลยเอาไม้ข้างทางสกัด แต่ด้วยความที่เด็กนั่งคล่อมอยู่ข้างหน้าสุดนะคะ
ไม้เนี่ยมันก็เลยไปฟาดหน้าแล้วก็หัวของเด็กจนบาดเจ็บ
แม่ก็ส่งเสียงตะโกนร้องเลยนะบอกว่ามีเด็กมีเด็กอย่า
แต่ไม่ทันแล้วค่ะก็โดนเข้าไปเต็มหน้าเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็รีบพาทั้งพ่อแม่แล้วก็เด็กเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลบางละมุง
พ่อเด็กไปแจ้งความเลยค่ะแล้วก็บอกว่าให้ตรวจสารเสพติดด้วย
มีสีม่วงด้วยนะคะ ก็ยอมรับเลยล่ะว่าเสพมาเมื่อสองสามวันก่อน ครับ
แต่คุณพ่อบอกแบบนี้ต้องแยกกันนะไอ้เรื่องเสพเขายอมรับ
แต่ต้องแยกด้วยกับคดีที่ลูกชายถูกทำร้ายร่างกาย
พูดคุยเบื้องต้นกับนายจักรพบบุญรอดอาสาสมัครที่เอาไม้กั้นมาขวางรถไว้แล้ว
ก็รู้มาว่า ว่านายจักรพบคนนี้เนี่ยทำงานอาสามานานเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เป็นคนดีนะช่วยเหลืองานราชการเป็นอย่างดีเลย
จากการพูดคุยเจ้าตัวก็บอกว่าเสียใจมากเสียใจจริง
ร้องไห้ตลอดเวลาที่พูดคุยกันเลยอยากไปเยี่ยมอาการของน้องด้วย
แต่ก็คิดว่าอาจจะยังไม่เหมาะสมในตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปเนี่ยค่ะดูสภาพแผล

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจรับรู้นะคะว่ามีการตั้งด่านตรวจรถผิดกฎหมาย
ซึ่งตำรวจเป็นคนมอบหมายให้อาสาสมัครคอยดักรถที่พยายามหลบหนีเอง
มาเจอเคสของครอบครัวนี้นี่แหละ
นายจักรพบอาสาที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยนะคะก็ยืนยันบอกว่า
ไม่ได้ตีไม่ได้ฟาดตามที่เป็นข่าวตามที่พ่อเด็กไปแจ้งนะ
แต่คือเหมือนเอาไม้ยื่นมากั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้หนี
เหมือนเขาวนรถเพื่อจะแหกด่านย้อนกลับไปทางเดิม
เขาก็เลยเหมือนรีบเอาไม้มาขวางกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้หนีค่ะ
แต่ด้วยความที่พ่อเด็กเนี่ยขี่มาเร็วแล้วก็เบี่ยงหลบ
ไม้มันเลยตะวัดไปโดนหัวลูกเพราะว่าลูกนั่งคล่อมอยู่หน้าสุดไง
ถ้าเรียงตามลำดับก็คือเป็นลูกก่อนสองขวบนั่งหน้าสุด
แล้วก็พ่อเป็นคนขี่แม่เป็นคนซ้อน
ซึ่งเรื่องนี้ทางนายจักรพบบอกว่าก็เป็นสิทธิ์แต่ละคนแหละที่จะให้การ
แต่ก็ถือว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ
ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของข้อเท็จจริงต่อ
ซึ่งในโซเชียลเขาไปขุดคุยว่าคนทำเป็นใคร
เขาบอกว่าหลังก่อเหตุแล้วไปนั่งกินหมูกระทะอย่างสบายใจ
ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็ขุดคุยเอาใบหน้ามาโพสต์เลยนะในโซเชียล

คุณเคยทำอะไรไว้หรือหลังจากนั้นคุณทำอะไรต่อไป
หรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันลิงก์หมดเลย
มันตรวจสอบได้หมดเลยแล้วมันไม่หายไปไหนอะค่ะ